ต่อเลยดีกว่าเมื่อเช้าเพิ่งเจอว่าที่เจ้าสาว

คุณเมพิชชนาธิ์เนี่ยเราทำข่าวความรักเข้ามาตลอดเลยนะคะ
พี่แจ๊กกะรีนอยู่วงการประมาณยี่สิบปี

แรกจนมาถึงตอนนี้ เขาจะได้แต่งงานแล้ว บอกเลยว่า
เมื่อเช้าเนี่ยเขาไปเปิดละครเรื่องใหม่นะคะ
บอกเลยสวยจับจิตจับใจจริงนะคะ
โดยสาวเมย์นะคะยังได้เปิดใจครั้งแรกค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องข่าวเตรียมวิวากับแฟนหนุ่มนักธุรกิจพี่บิ๊กค่ะ

และคบหาดูใจกันในฐานะแฟนมาสามปีค่ะ

เพราะว่าสาวเมย์เองก็ได้โพสต์ภาพภาพนี้เลยคุณผู้ชมเลยให้ดูภาพนี่
เป็นภาพเมื่อช่วงวันวาเลนไทยค่ะ
ภาพที่ไปถ่ายที่หัวลำโพงไม่ใช่พรีเวดดิ้งนะ
เป็นภาพวาเลนไทยหลายคนเข้าใจผิดนะคะ

โดยเขียนแคปชั่นนะคะว่าเธอได้ตกลงปลงชัย
ใจนะคะใช้ชีวิตคู่กับคุณบิ๊กเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา

หลายคนนึกว่าแต่งยังไม่แต่งแค่คุยกันค่ะ
ซึ่งสาวเมย์นะคะก็เล่าให้ฟังถึงโมเมนต์ที่พี่บิ๊กขอแต่งงาน

พูดเหมือนแบบเชอรี่พี่ว่าเราพร้อมแต่งงานแล้วนะ
พูดกับเมย์แบบนี้เมย์ก็อึ้งพี่นี่ขอแต่งงานหนูหรือเปล่า
แต่ไปกินข้าวกับผู้ชายแล้วบอกว่าผู้ชายวางช้อน

แต่งจริงก็คือวันที่สิบหกธันวาคมค่ะ
อันนี้บอกเราที่แรก โดยคุณ มีเวลาเตรียมตัว
เนี่ยขอให้จัดแค่วันเดียวเพราะว่าญาติทางครอบครัวเหนื่อย
จัดแค่เช้าแล้วเย็นพอถ้ามันหลายวันแล้วไม่ไหวไงเออนะคะ
แล้วก็ตอนนี้เตรียมงานไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ
และทันทีที่ทราบข่าวค่ะเพื่อนดาราหลายคน
เป้ยปานวาดร้องไห้ อ๋อดีใจ
อ้ำคุณหนิงปณิตาหลายคนดีใจมากค่ะ
เป้ยเนี่ยโทรไปเมย์แบบเมย์ตกใจเป้ยร้องไห้ใหญ่เลยแบบ
แม่แกจะแต่งจริงเหรออะไรแบบนี้ค่ะ

คัดแล้วคัดอีกละยี่สิบสองคนค่ะ

คือจำนวนเนี่ยตรงตามวันเกิดของทั้งคู่เมย์เกิดยี่สิบสองไง
แล้วพี่บิ๊กเกิดวันที่ สิบเอ็ด เพื่อนรักเขาเยอะแหละเขาจะคัดใครก็กลัวจะน้อยใจกัน ไม่ได้หรอก ส่วนเรื่องลูกเนี่ยค่ะ
ใจเมย์อยากได้ลูกแฝดเลยนะนะคะซึ่งก็ได้ฝากไข่ไว้ประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วนะคะ
แล้วก็ตั้งเป้าว่าจะมีทายาทให้ทันปีหน้าเพราะเชื่อว่าลูกเกิดปีมังกรมันจะปัง
นี่เขาก็มูเหมือนกันนะฟังสาวเมย์กันหน่อยค่ะ
พี่อ้ำลุ้นมากอะไรอย่างเงี้ยพี่หนิงกระแตทุกคนคือดีใจ
เพื่อนเจ้าบ่าวมีสิบแปดคน ก็คือมันเป็นวันเกิดเขาเขาเกิดวันที่สิบแปดมันเกิดวันที่
เราเกิดปีไก่ แล้วแฟนเราเกิดปีมังกร
เขาอยากจะเล่นให้ลูกเกิดปีมังกร

ขออภัยฟังผิด เอาใหม่เพื่อนเจ้าบ่าวกี่คน

เราถือว่ามีโอกาสพบเพื่อนเจ้าบ่าวมากขึ้น
เพื่อนเจ้าสาวยี่สิบสองนะคะแล้วก็คุณพ่อพี่บิ๊กเนี่ยสามี
ว่าที่สามีอันนั้นเกิดปีมังกร ปีมังกร

เขาเชิญนะเขาเชิญเขาเชิญอยู่ เชิญพี่แจ๊ค

ตกลงกันเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม